คุณเต้แต่นี่ไม่ใช่เรื่องกล้องวงจรปิดแล้วนะ
คุณเต้ออกมาบอกว่าวันนั้นเนี่ยนะ
คุณผู้ชมเมื่อเช้านี้นะฮะ
สสเต้ก็เอาอาหารคาวหวานเนี่ยครับนะครับ
มีทั้งอาหารสุกอาหารดิบผลไม้ต่างไปเส้นไหว้สัมภเวษี
ใต้สะพานพระรามเจ็ดนะฮะแล้วก็จุดทูบสิบหกดอก
แล้วก็พระบอกมาว่าจะได้ทำให้เรื่องการหาหลักฐานเนี่ยราบรื่น
เป็นข้อมูลที่ชี้ให้เห็นว่านะฮะ เรามัวแต่ไปตามดูนะฮะเรือลำแรก
ลืมดูเรือลำที่สองครับ
ที่ขับตามลำแรกมาในวันเกิดเหตุ
ขับตามมาห่างในช่วงสิบห้า สิบห้านาทีทุกสะพานเลยเขาบอก
เรือทั้งสองลำเจ้าของเป็นคนคนเดียวกัน
คนบนเรือสลับกันขึ้นเรือ
และที่ตำรวจอายัดเนี่ยเป็นเรือลำใหม่
ทำให้เขายังเชื่อมั่นว่าเรื่องนี้มีเงื่อนงำครับ
มันมีเรืออีกลำตามมา มันมีเรือประกบ
คืออย่างเช่นท่าเรือเทเวศเนี่ย ไปผ่านตอน
ยี่สิบเอ็ดจุดห้าสี่ศูนย์ห้า อีก สิบห้า นาทีมันมีอีกลำตามมา
ทุกสะพานเป็นแบบนี้คือตามมาตั้งแต่ปฐุมแล้ว
เขาบอกว่าเป็นเรือสามร้อยกับเรือสองร้อยหรือเปล่า ใช่
ใช่มันมีเรือลำเรือที่ตำรวจอายัดอยู่เป็นเรือลำใหม่
เป็นเรือของรู้สึกว่าสองลำนี้เจ้าของเดียวกันเจ้าของเดียวกัน
แล้วก็เป็นเรือลำใหม่กับลำเก่า
เรือลำใหม่กับลำเก่าเขาสลับกันขึ้นเรือ
ส่วนการหาหลักฐานกล้องวงจรปิดยังหาต่อ
สสเต้วันนี้ไปต่อครับคุณผู้ชมคุณพระราพรนะ
ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดของกรมเจ้าท่า
ที่หน้าวัดปรมัยยิกาวาสนะครับที่เกาะเกร็ดนนทบุรีน่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสามนาทีของ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์
เห็นเรือสปีดโบสต์ลำนึงขับล่วงหน้าไปยี่สิบเจ็ดนาที
แล้วก็มีสปีดโบสต์ลำที่คุณแตงโมนั่งมา
ขับตามเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที
โดยเป็นช่วงเวลาก่อนที่ทั้งหกคนบนเรือจะไปกินข้าวกัน
ขอภาพถ่ายดาวเทียมภาคพื้นดิน
เพื่อใช้เป็นหลักฐานดูว่าคนบนเรือทำอะไรกันนะฮะในวันเกิดเหตุ

สสเต้บอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการประสานงานนะ
ถ้าได้ภาพจากกล้องมาแล้วก็คมชัดคลี่คลายคดีได้แน่นอนนี่
ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัย
หรือว่าผู้การแต้มอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

ที่บอกว่ามีเรือสปีดโบ๊ทสองลำนะฮะ
คือคุณจะรู้ได้ไงในแม่น้ำเจ้าพญามันมีเรือเป็นพันลำ
ไม่ต้องกลัวหรอกว่าสิ่งที่ปรากฏในจอภาพต่าง
โซเชียลมีเดียได้เนี่ยตำรวจได้แล้วเหมือนกัน
เขาก็มาวิเคราะห์เหมือนกันมาเชื่อมโยงเหมือนกัน
ส่วนจะฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ยมันมีเหตุและมีแรงจูงใจไหม
ส่วนตัวท่านไม่เชื่อนะมือปราบหูดำ
ท่านไม่เชื่อว่าจะมีการฆาตกรรม
แต่ที่ผิดแน่คือประมาททำให้คนตกน้ำน่ะ
ดังนั้นสังคมหรือโซเชียลมีเดียต้องรอผลสรุปจาก แบบวิทยาศาสตร์
ท่านว่างั้นรอแล้วกันนะครับ
ก็เรียกว่าก็เข้าใกล้ความจริงเข้ามาทุกขณะแล้วนะคะอีก